ลมแรงเหมือนกันพายุเข้าเหมือนกัน
เอาหลังคาโรงเรียนเอกชนหล่นทับเด็กหญิงวัยสี่ขวบ

ริมถนนเลี่ยงเมืองสายขอนแก่นนครราชศรีมา
ที่บ้านโคกฟันโปงตำบลบ้านเป็ดค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเนี่ยก็เห็นว่าจุดเกิดเหตุอยู่ตรงห้องโถงเลย

อยู่ตรงกลางของอาคารสามชั้น
ที่พื้นมีเศษพื้นปูนแตกกระจัดกระจาย

แล้วก็มีศพเด็กนักเรียนหญิงวัยเพียงแค่สี่ขวบเองนะคะ

มีผู้บาดเจ็บเป็นคุณครูสองรายแล้วก็นักเรียนสองรายด้วย
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้ว
สอบสวนเหตุการณ์ดูก็รู้มาว่า
มันเกิดพายุฝนแล้วก็ลมกระโชกแรงทำให้ไฟฟ้าดับค่ะ
ตอนนั้นเด็กกำลังเรียนหนังสืออยู่ในห้อง

แล้วอยู่ได้ยินเสียงฟ้าผ่า

มันพังถล่มลงมาทันทีเลยค่ะ
แล้วก็มาทับร่างน้องเคราะหร้ายวัยสี่ขวบคนนี้

เจ้าคอนกรีตขนาดใหญ่มันหล่นลงมา
แล้วทับเข้าที่ศีรษะและขาของน้อง
ส่วนเพื่อนของน้องที่วิ่งออกจากห้องเรียนด้วยกัน
ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนะคะ
โดยสาเหตุที่หลังคาคอนกรีตของ

ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานสี่ขอนแก่นไปตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนค่ะ
นี่ครับมันก็เป็นผลที่มันเกิดขึ้นนะครับ